ยังต้องให้พื้นที่เกี่ยวกับข่าวน้ำท่วมค่ะก่อนอื่นขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลย
ส่งข้อความมาแจ้งสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่เลยผ่านทางเพจไทยรัฐ
นิวส์โชว์นะคะทีมข่าวของเราก็พยายามจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ
เดี๋ยวมุมจอก็จะมีหมายเลขสายด่วนเผื่อเหตุจำเป็นฉุกเฉิน
จะได้โทรไปขอความช่วยเหลือกันได้ด้วยพาไปดูที่ชัยภูมิ
น้ำท่วมหนักหลายจุดค่ะโรงพยาบาลชัยภูมิหนักเลยนะคะ
เนี่ยคือภาพมุมสูงคุณผู้ชมลองดูนี่คือถนนนะ
แต่มันกลายเป็นแบบน้ำเต็มถนนไปหมดเลยนี่ค่ะนี่คือกลางเมืองนะคะ
ไม่เห็นถนนยังกับคลองเพราะว่าน้ำท่วมสูงแบบนี้
ภาพมุมสูงหลายจุดนะคะคุณผู้ชมค่อยดูไป
เพราะว่าชายภูมิหนัก แล้วก็ที่หนักหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดเพิ่มก็คือที่โรงพยาบาลชายภูมิ
รอบรอบโรงพยาบาลคือน้ำท่วมสองเมตรนะคุณผู้ชมดูค่ะ
การจะเดินทางสัญจรไปมาของประชาชนมันลำบากมาก
และปัญหาคือฝนยังตกอยู่นี่นะคะ
คือก็มวลน้ำจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่นี่แหละค่ะ
หลายอำเภอนะคะบำเน็ตนรงค์จตุรัส
ล่าสุดอำเภอเมืองน้ำท่วมเกือบสองเมตร
รอบอนุสวรีเจ้าพ่อพญาแลน้ำท่วมเกือบสองเมตรเหมือนกัน
คือรถที่ผ่านได้อันนี้เป็นเรือแล้วนะ
รถที่ผ่านได้ก็มีแค่รถบรรทุกทหาร รถน้ำดับเพลิงของเทศบาลเมืองชายภูมิ
ที่คอยรับส่งประชาชนรับส่งผู้ป่วยค่ะ
ขนย้ายชาวบ้านออกไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาเป็นพื้นที่ช่วยเหลือชั่วคราว
ก็คือที่บขศสองถนนบายพาสนะคะ
ไปดูโรงพยาบาลนิดหนึ่งโรงพยาบาลชายภูมิ
รอบโรงพยาบาลคือน้ำท่วมเกือบสองเมตรคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำเป็นพนังกั้นน้ำค่ะ
พนังกั้นน้ำเนี่ยสูงเมตรกว่า มีพนังกั้นน้ำอยู่สามจุด
แล้วที่น่าเป็นห่วงคือการขนย้ายผู้ป่วย

ตอนนี้คนก็กังวลว่ารอบท่วมขนาดนี้
แล้วมันจะทะลักเข้าไปในโรงพยาบาลหรือเปล่า
การช่วยเหลือผู้ป่วยส่งต่อผู้ป่วยลำบากมาก
สร้างเป็นสะพานไม้แล้วขนย้ายกันอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ถนนด้านหน้าจวนผู้ว่า
ไปที่โรงพยาบาลเคลื่อนย้ายทุลักทุเล

เอยอะไรเอ่ยก็ต้องขนย้ายกันนะคะ

หมอเพิ่นให้กลับบ้านบอก

มีรถถ่ายอยู่ปอทข้างนอกนะคะ
หมอก็ว่าเราดีขึ้นแล้วเรามาอยู่หลายขึ้นแล้วเด้อจ้ะ

เพิ่นว่าดีขึ้นว่าไข่ว่าอย่างแล้วเพิ่นก็เลยให้กลับ

จ้าลำบากหลายยังว่ากลับก็กลับมือจังสิเนอะกันดอก
ตอนแรกเขาว่าสิให้เพิ่นกลับจังใดจะต้องไปเรือเด้

คุณผู้ชมคะการขนย้ายผู้ป่วยว่ายากลำบากแล้ว
คุณผู้ชมดูภาพนี้ นี่คือภาพล่าสุด
หน้าโรงพยาบาลชัยภูมิ คือผู้ที่เสียชีวิตจากโรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็การขนย้ายเป็นลักษณะของโรงศพแบบนี้ค่ะ

นี่คือภาพเมื่อช่วงหกโมงเย็นของวันนี้
ทีมข่าวของเราเพิ่งได้ภาพนี้มาล่าสุดเลย

ลำบากจริงจริงค่ะนี่นะคะ

สะพานก็เป็นสะพานไม้แล้วน้ำมันปริ่มมากคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
รอบนี่คือเมตรกว่าน้ำท่วมอะค่ะ
นี่ค่ะ ส่วนอำเภอจตุรัส ครับ
ก็โอ้โหเสียหายทั้งอำเภอ ก็ต้องระดมเจ้าหน้าที่นะคะ
ทั้งทหารฝ่ายปกครองรถขนาดสูงสูงอะค่ะ
แล้วก็เรือเรือนี่ก็ต้องเป็นเรือที่มีเครื่องยนต์แรงด้วยนะคะ
เรือบางอย่างเข้าไปช่วยยังไม่ได้เลยค่ะ
ช่วยเหลือผู้ป่วยช่วยเหลือเรื่องของอาหารเรื่องของน้ำดื่มเรื่องของยารักษาโรค

ชาวบ้านก็เอากระมังเอาถังออกมาหาของกินกัน
ชาวบ้านก็เลยฝากบอกนะคะว่า
ถ้าหากว่าต้องผ่านเส้นทางแถวอย่างนี้
ระวังหน่อยบางทีเรือหรืออะไรก็ตามอะค่ะ
หรือว่ารถใหญ่ที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ต้องเบาหน่อยบางทีน้ำมันซัดเข้าบ้าน